เป็นเหตุการณ์ที่อุกชะกันสะเทือนขวัญเหลือเกินที่จังหวัดสิงห์บุรี

อยู่ดีเนี่ยระหว่างที่กำลังกรอกทรายที่กระสอบทราย

ไปมามีคนร้ายมาในระยะประชิด

จ่อยิงห้านัดซ้อนจนกระทั่งอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตายคาที่ครับ
ต้องใช้คำว่าโคตรนำหน้านะโหดมากนะ
ยิงในระยะเผาขนจนกระทั่งนายชัยวัฒน์เจริญมายุอายุหกสิบหกปีค่ะ
ตายคาที่ ตั้งใจมากเลยฮะตั้งใจมารัวยิง นี่ตั้งใจมายิงเลย
แล้วพอยิงเสร็จเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ดับ ค่อยสตาร์ทแชะแชะแชะใหม่อะ
แล้วไม่มีคนวิ่งมาเลยหรอกใครจะกล้าแล้วมันมีปืน ปืนในมือ
มีใครกล้าฮะจากนั้นมาเนี่ยคนร้ายก็มีการสตาร์ทรถ
แล้ววนกลับไปมาจากไหนก็ไม่รู้หลบหนีไปได้
นี่คือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ในพื้นที่
หมู่หนึ่งตำบลประสุกอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
คนร้ายมายิงระยะเผาขนประชิดแบบนี้รัวทีนึงเนี่ย
นัดซ้อนจนกระทั่งนายชัยวัดเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
นี่ตรงไหนหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเลยฮะ
หน้าบ้านของคุณชัยวัดเลยกำลังทำอะไรอยู่
กรอกกระสอบทรายเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ฮะ
หลังจากนั้นมาคนร้ายตกลงเป็นใครมาจากไหน
รู้มารู้ทีหลังรวบรวมพยานหลักฐานได้
และขออนุมัติศาลออกหมายจับนิน

นินอายุสี่สิบแปดปีแล้ว

เข้าใจว่าจะรู้จักกับอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านที่เสียชีวิตด้วย
ใช่รู้จักกันแล้วเคยมีเรื่องกันมานาน
ข้ามฤดูน้ำหลากหลายฤดูแล้ว

เคยมีเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อหลายปีก่อน
แล้วทางอดีตผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
เอากระสอบทรายไปกั้นพอไปกั้นกั้นแล้วเนี่ย
เหมือนกับกั้นบังคับน้ำไปท่วมบ้านเขา
เก็บความแค้นเอาไว้ข้ามฤดูหนึ่งข้ามฤดูสองข้ามฤดูสาม
จนกระทั่งมาฤดูนี้เห็นกระสอบทรายแล้วมันขุ่นเคลืองหัวใจ
โกรธแค้นฮะคราวนี้เลยไปใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
บิดมอเตอร์ไซค์เห็นอดีตผู้ใหญ่อยู่คนเดียว
มาใกล้ๆพอหันมาเหมือนมีการถามคุยอะไรสักนิดนึงอะ
แล้วรัวยิงหมดแม็กซ์เลยฮะยิงไปห้านัดแล้วหลบหนีไป
ตำรวจจับได้นะครับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองและพกพาอาวุธปืน
ไปในหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์เก็บความแค้นข้ามฤดูน้ำหลากฮะ โหด ร้ายมาก ค่ะ อ่า